ท่านผู้ชมครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเด็กชายวัยสองขวบสามเดือนที่จังหวัดตากเนี่ย
เมื่อวานท่านผู้ชมก็ส่งข้อความเข้ามาพูดถึงชะตากรรมของเด็กคนนี้กันเยอะแยะไปหมด
เพราะว่าน้องเนี่ยไปกับย่านะครับไปรอคุณพ่อคุณพ่อเนี่ยได้รับพระธานอภัยโทษพ้นจากเรือนจำ
ระหว่างที่รอกันอยู่เนี่ยตรงนี้คือลานจอดรถ น้องนั่งอยู่หน้ารถกระบะคันนี้ฮะ
แล้วกระบะคันนี้เขาถอยรถพอดีเลื่อนรถ ใช่คนขับกระบะบอกมองไม่เห็น
ทับเด็กเข้าไป ทีแรกคิดว่าตกหลุมตกท่อไปต่อเสียงดังปึ๊ก
น้องนี่กระโหลกศีรษะแตกนะฮะ นี่คุณพ่อกับย่าครับ คุณพ่อก้าวเท้าออกมาจากเรือนจำฮะ ค่ะ
คือตั้งแต่ลูกเกิดมาเนี่ยลูกเดือนหนึ่งพ่อก็ติดคุกอะเข้าเรือนจำอะ
เนี่ยแล้ววันนี้ลูกสองขวบสามเดือนพ้นโทษออกมาเนี่ย มาเจอลูกในสภาพนี้ฮะ
พ่อทำอะไรไม่ถูกเลยครับ นั่งซุดอยู่กับพื้นอยู่กับย่าเนี่ยฮะ
ก่อนที่เจ้าหน้าที่จะมา โอ้โห คือน้องคนนี้เนี่ย
ชื่อเด็กชายธนวัฒน์จันแหยมนะครับอายุสองขวบสามเดือนนะฮะ
ชื่อเล่นคือน้องอิ่ม นี่ฮะถูกรถกระบะ ถอยเหยียบทับ ที่ลานจอดรถนะครับ
ตรงข้ามเรือนจำที่จังหวัดตาก นี่คุณย่านะฮะ
ส่วนนี้คือรถที่ทับน้องนี่คุณพ่อนะฮะเสื้อฟ้าเนี่ยครับ
ส่วนอีกคนนึงก็เป็นคนขับรถ ที่เขาบอกกับตำรวจว่าเกิดอะไรขึ้น
ส่วนนี้คือคุณลุง นะฮะ คือช่วงนั้นเนี่ยเป็นจังหวะที่ลุงบอกว่า ค่ะ
ตอนนั้นย่าเขาก็เหมือนกับจะลุกไปที่อื่นนะลุงก็ขับรถมานี่แหละ
แต่จุดที่นั่งกันเนี่ยไม่ใช่หน้ารถลุงเป็นหน้ารถคนอื่น
ใช่ค่ะลุงบอกว่าจังหวะที่เกิดเหตุเนี่ยทิ้งหลานเอาไว้
ลุงเหมือนกับไปหยิบของกินในรถลุงอะค่ะ ใช่ กะจะไปหยิบให้หลาน
จังหวะนั้นรถคันนี้จะเลื่อนพอดีเขาก็มารอ รู้สึกจะลูกชายออกจากเรือนจำเหมือนกัน
แล้วก็เนี่ยเลื่อนไปปุ๊บก็ทับเด็กเพราะว่าเด็กก็สองขวบสามเดือนก็ไม่ทันมองด้วยฮะ
หน้ารถมันก็สูงกว่าครับ แล้วเนี่ยก็เลยเกิดเหตุการณ์เศร้าสลดเกิดขึ้น
ท่านผู้ชมครับ รถกระบะที่ถอยทับน้องน้องอิ่มวัยสองขวบสามเดือนจนเสียชีวิตเนี่ย
เป็นอีซูซูสีน้ำตาลนะครับหมายเลขทะเบียนบใบไม้บใบไม้สามสี่สามสามอุตรดิตถ์
แม่ของน้องอิมญาติญาตินะ มาดูที่เกิดเหตุนี่กอดกันร้องไห้ด้วยความเสียใจนะ
ใครเห็นก็เศร้าสลดนะครับ เมื่อวานนี้คนขับรถกระบะนายสุเทพนามสกุลปฐม
อายุหกสิบเก้าปีบอกว่าเดินทางมาจากอุตรดิตถ์ก็ขับรถกระบะมาเนี่ยแหละ
จะมารับลูกชายที่พ้นโทษเหมือนกันออกจากเรือนจำกลางจังหวัดตาก
ก็เหมือนกับพ่อของเด็กที่เสียชีวิตนี่ฮะนี่คือคนขับรถกระบะนะครับ
บอกว่ากำลังจะขยับเลี้ยวรถออกจากลานจอดรถ เพื่อจะถอยรถตั้งลำ
แล้วตีวงรถเลี้ยวซ้ายเพื่อจะออกไปตามทาง
นี่ตามภาพจากคำบอกเล่าของคนขับรถนะครับ เขาบอกว่าเขาก็ไม่ทันสังเกต
ว่ามีเด็กนั่งอยู่ที่บริเวณหน้ารถจุดเกิดเหตุ ทำให้ล้อหน้าฝั่งซ้ายของรถเนี่ย
เหยียบทับร่างของเด็ก ตอนที่เหยียบเด็กไปเนี่ย
นายสุเทพบอกว่าเขาได้ยินเสียงมันดังผิดสังเกตนะฮะ
เสียงดังแบบกลึก เขาก็คิดว่ารถเนี่ยตกหลุมตกท่อ
เป็นท่อระบายน้ำหรือเปล่า ก็เลยเร่งเครื่องต่อฮะ ค่ะ
จนกระทั่งมีคนบอกว่าขับรถทับเด็กขับรถทับเด็ก
เขาก็ถึงจอดรถลงมาดู ก็พบว่าเด็กนี่เสียชีวิตแล้ว
กระโหลกศีรษะแตกเลยนะฮะ ส่วนย่าของเด็กที่มาด้วยกันนะครับ
บอกว่าพาหลานชายมารับพ่อนะครับพ่อจะออกจากเรือนจำนะ
พ่อของเด็กเนี่ยต้องโทษจำคุกหลังจากที่ภรรยาเพิ่งคลอดลูกได้แค่หนึ่งเดือน
เรียกว่าลูกเกิดมาเนี่ยโอ้โหไม่ได้อุ้มลูกเลี้ยงลูกเลยอะ
เมื่อวานนี้ลูกชายก็คือพ่อของหลานเนี่ยได้รับอภัยโทษ
ย่าก็พาหลานมารอรับลูกนะฮะ ก็มีลุงนะกับหลานเนี่ย
นั่งเล่นหลบแดดร้อนกันอยู่ที่ลานจอดรถหน้ากระบะของคันเกิดเหตุ
ลานจอดรถเนี่ยมันโล่งก็มีแค่รถกระบะ
คู่กรณีที่จอดอยู่กับกระบะของลุงที่จอดอยู่เยื้องกัน
ลุงก็ลูกชายคนของย่านี่แหละนะฮะพี่ชายของผู้พ้นโทษเนี่ย
ช่วงเกิดเหตุ ลุงลุกไปหยิบไส้กรอกนะฮะที่อยู่ในรถของตัวเอง
เพื่อจะเอามาให้หลานเป็นจังหวะเดียวกับกระบะของนายสุเทพ
เขาติดเครื่องนะแล้วก็ตามที่เขาบอกฮะ
เขาก็จะตีวงเลี้ยวอะไรออกจากลานจอดรถเนี่ยนะครับ
ล้อซ้ายด้านหน้าก็ทับหลานชายพอดี นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนะครับ ค่ะ
วันนี้นะคะเราส่งคุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไป
ไปคุยกับพ่อแม่และย่าของเด็กน้อยที่เสียชีวิตนะคะ
ญาติญาติได้นำศพมาประกอบพิธีทางศาสนาที่วัด
ในพื้นที่อำเภอบ้านตากจังหวัดตากนะคะ
บรรยากาศเศร้ามากคุณผู้ชมทีมข่าวได้คุยกับคุณย่านะคะ
คุณย่าบุญธรรมจันแหยมอายุห้าสิบ
คุณย่าก็ยังเสียใจ น้ำตาไหลทุกครั้งที่พูดชื่อหลาน
คุณย่าไปจุดทูปหน้าศพ บอกกับหลานว่าทำไมอยู่กับย่าแค่นี้
ชาติหน้ากลับมาเกิดเป็นหลานย่าใหม่นะ เกิดมาแค่นี้เองเนาะ
ก็ให้ดูของเล่นของหลานนะคะ ก็มีรถแบ็คโฮตักดิน
เห็นไหมคะมีจักรยานนี่ค่ะครับมีกระเป๋า
มีรถของเล่นเยอะเลยก็นำไปวางไว้หน้าโรงศพ
น้องชอบใส่ด้วยอืมแล้วน้องก็ห่วงของเล่นพวกเนี้ย
เล่นทุกวันนี่นะคะ คุณย่าบอกกับทีมข่าวของเราว่า
เมื่อสองปีก่อนคุณปู่ของน้องอะนะคะ
ก็คือสามีของคุณย่านี่แหละเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งเม็ดเลือดขาว
ครับ แล้วก็เป็นเวลาที่ใกล้เคียงกันกับที่หลานเสียชีวิต
คือช่วงเที่ยงเหมือนกัน เสียชีวิต ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
ส่วนหลานเสียชีวิต ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลาประมาณเที่ยงครึ่ง
ช่วงเวลาเนี่ยมันเหมือนกันก็เป็นช่วงกลางวันประมาณเที่ยงกับเที่ยงครึ่งอย่างนี้นะคะ
ครับคุณย่าก็บอกว่าเออมันก็แปลกดีอะค่ะคุณย่าบอกว่าเมื่อวานนี้ตอนเที่ยง
ก็ตัวย่าเองกับตาของหลานเนี่ยก็จะไปรับลูกชาย
ซึ่งก็คือพ่อเด็กที่จะออกจากเรือนจำหลังจากถูกดำเนินคดี
แล้วก็ได้รับอภัยโทษก็พาหลานไปอยากให้พ่อลูกได้เจอหน้ากัน
ไม่ได้เจอกันมานาน ก่อนเกิดเหตุย่าเข้าไปในเรือนจำไปเซ็นเอกสารค่ะ
ครับเนื่องจากว่าช่วงนี้เป็นช่วงสถานการณ์โควิดสิบเก้า
ก็เลยไม่อยากพาหลานที่อายุยังน้อยไปด้วยคือย่าต้องไปเซ็นเอกสาร
ตอนที่เซ็นชื่อเนี่ยนะคะ ได้ยินเสียงรถกู้ภัยวิ่งมา
เจ้าหน้าที่เรือนจำบอกว่ามีเด็กเป็นอะไรก็ไม่รู้
ย่าบอกว่าในใจไม่คิดเลยว่าจะเป็นหลานย่านะคะคิดว่าเป็นเด็กคนอื่น
ก็รีบทำเรื่องเซ็นเอกสารอะไรให้เสร็จเพื่อจะพาลูกชายออกมา
ก็คือพ่อของเด็กพอย่าเดินมาจุดที่ทิ้งหลานเอาไว้
เห็นหลานนอนจมกองเลือดเสียชีวิตไปแล้วตอนนั้นย่าบอกทำอะไรไม่ถูกเลยค่ะ
ได้แต่ร้องไห้อย่างเดียว
รับคนเก็บตกไงบ้านเดียวกันก็เซ็นพอเซ็นเห็นรถได้ยินรถบ่อมาเนอะ แล้วผู้คุมเราก็ว่า คงจะเป็นเด็กแมวมงมั้ง

เราก็เออ ไม่ใช่เป็นหลานกูเนอะคิดนะ
มันก็จริงด้วยเนอะลูกโทรไปเนอะลุงมัน
อืมข่าวอ่อนเลยแล้ววิ่งมาไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรเลย
วิ่งมาเห็นหลานสภาพนอนมุดอะไรเลยอย่างนี้
มองเห็นแต่หลานนั่งนอนเลือดอับหน้าอับตาแล้ว
เลี้ยงด้วยกับมือสองปีกว่าแล้วเลี้ยง

ก็คิดว่าเออออกมาแล้วเนอะวันที่ห้าเนอะ
ใจดีว่าลูกจะได้ออกมาแล้ว
ไม่คิดว่าจะมาเสียหลานไง
ฟังแล้วก็เศร้านะฮะ ค่ะ เราได้คุยกับคุณพ่อของน้องนะครับ
คุณพ่อชื่อว่านายธนชัยนะฮะอายุยี่สิบแปดปีนี่ฮะ
คุณพ่อของน้องอิ่มนะครับบอกว่าก่อนที่จะพ้นโทษจากเรือนจำเนี่ย
ฝันนะฮะ ฝันว่าจะได้เจอหน้าลูกน้อยที่กำลังโต
แต่ตอนนี้ฝันทั้งหมดเนี่ยมันพังทลายหมดแล้ว
คือได้ออกมาจากเรือนจำเนี่ยก็คือเห็นลูกนอนจมกองเลือดเสียชีวิตอยู่ตรงหน้า
นาทีนั้นเนี่ยเขาบอกเขาแทบขาดใจใจแทบสลายนะครับ
ไม่คิดว่าเหตุการณ์แบบนี้มันจะเกิดกับลูก
ก็ถามคนขับกระบะ เขาบอกไม่เห็นเด็ก
คิดว่าเด็กเนี่ยเดินออกจากจุดที่ถอยรถไปแล้วเนี่ยฮะ
ที่ตะโกนถามฮะค่ะบอกถ้าเป็นลูกลุงลุงจะว่ายังไงเนี่ยฮะ
คือสำหรับลูกชายเนี่ย นายธนชัยบอกว่าได้อุ้มครั้งสุดท้าย
คือตอนลูกอายุแค่เดือนสองเดือนนะฮะ
ก่อนที่เขาต้องไปรับโทษในเรือนจำ
หลังจากนั้นไม่เคยเจอกันอีกเลย
เมื่อวานนี้เนี่ยได้พ้นโทษออกมาแต่กลายเป็นว่า ลูกจากไปแล้ว
ส่วนแม่ของน้องอิ่มนะครับ คุณแม่ชื่อนางสาวสุนิสานะครับ
แม่บอกว่าลูกชายเนี่ยเป็นเด็กที่น่ารักมากนะ
เชื่อฟังทุกคนนะ ไม่ได้วิ่งเล่นซุกซนอะไรไปทั่ว
เป็นเด็กแบบเด็กดีอะเลี้ยงง่ายนะครับ
วันเกิดเหตุเมื่อวานนี้ ย่าบอกให้น้องเนี่ย
นั่งอยู่กับตานะอย่าไปไหนนะน้องก็นั่ง
ส่วนตาก็ไปซื้อลูกชิ้นให้ กลับหลังหันไปดูอีกทีปรากฏว่า
เอ้า ลูกชายถูกรถทับ ตัวแม่เนี่ยไม่ได้ไปด้วยนะฮะ
ตอนนี้เสียลูกไปแล้วอยากบอกลูกว่าคิดถึงเหลือเกิน
ถ้าเป็นไปได้เนี่ยอยากให้ลูกเนี่ยกลับมาเกิดเป็นลูกแม่อีก
ดื้อค่ะลูกน้องอิ่มเป็นคนไม่ดื้อค่ะ
เป็นเด็กไม่ดื้อ เด็กไม่เอาแต่ใจ
เชื่อฟังค่ะเขาเชื่อฟังย่าเขาเชื่อฟังแม่เชื่อฟังลุงค่ะ
ไม่เหมือนเด็กคนอื่นเด็กคนอื่นผ่านร้านค้าแล้วงอแง
อยากกินขนมอยากอะไรอยากได้ของเล่นอะไร

มาก็โดนรถชนครับ รถ อาจจะเลี้ยวหัว
ขับรถยังไงไม่รู้ครับเขาบอกว่าไม่เห็นเขาก็เลยชน
อยู่ที่จิตใต้สำนึกเขาแล้วครับเขาโตแล้วเขาก็แก่แล้วครับ
ส่วนนายสุเทพคนขับรถเนี่ยตำรวจแจ้งข้อหา

อื่นเสียชีวิตนะครับก็แจ้งข้อหาดำเนินคดีไปแล้ว